ช่วงนี้ติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
นี่เลยพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้บอก
พักได้ปาร์ตี้ลิสต์สมชัยชัวร์
คือเรื่องนี้นะคะก็คือนายสมชัยศรีสุธิยากร
อดีตกรกตเขาออกมาระบุสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์
ไงบอกว่านี่คำนวณตาม ของรัฐธรรมนูญเป๊ะๆเลยนะ นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้ง แล้วก็สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะวันนี้สวมบทเป็นคุณครู เป็นคุณครูคณิตศาสตร์ด้วยนะ
โดยบอกว่าถ้าคำนวณโดยยึดหลักหลัก
จะมีพักการเมืองได้รับการจัดสรรสสบัญชีรายชื่อเนี่ยสิบสี่พรรค

ไม่ได้รับการจัดสรรสอสอบัญชีรายชื่อ
แล้วก็ระบุด้วยว่าวิธีคิดที่แตกต่างของแต่ละฝ่ายเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาที่กฎหมาย
แต่อาจจะเกิดจากการไม่ได้ทำความเข้าใจ
แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะมีเงื่อนไขใบส้มที่ส่งผลต่อคะแนนออกมาด้วย
นายสมชัยยังแสดงความเห็นกรณีกลุ่มสหภาพนักศึกษา
เตรียมที่จะฟ้องกรกตในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ
โดยบอกว่าในฐานะที่เป็นอดีตกรกตเป็นห่วงเป็นห่วงในทุกเรื่องเลย
เพราะว่าจริงแล้วหน้าที่ของกรกตรายละเอียดมันเยอะมากนะคะ
ก็อยากจะให้กรกตชุดปัจจุบันให้กำลังใจกรกตชุดปัจจุบันด้วย
ดำเนินการทุกอย่างด้วยความรอบครอบค่ะ
งานที่ทำก็เป็นงานที่ผมเรียกว่าเสียสละ
แล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก
แล้วก็โอกาสพลาดก็จะมีอยู่ได้ในหลายๆจุด
ดังนั้นก็ให้กำลังใจกกตชุดปัจจุบัน
นะครับว่าท่านจะต้องดำเนินการเรื่องราวต่างๆด้วยความรอบคอบ
นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทย
ออกมาบอกนะคะว่า สิบ เมษายนนี้พรุ่งนี้นี่แหละ
พักเพื่อไทยจะหารือการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ

มันดูคลาดเคลื่อนจากสิ่งที่รัฐธรรมนูลกำหนดค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่รัฐธรรมนูลกำหนดในมาตรา เก้าสิบเอ็ด เนี่ย
เขียนเอาไว้ชัดเจนเลยโดยเฉพาะวักสี่ว่า
คำนวณต้องได้ไม่เกินจำนวนสอสอพึงมี
แต่วิธีการในรัฐธรรมนูลใหม่ก็ยังมีคะแนนสอสอตกน้ำอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าหากกรกตยังยืนยันแบบนี้ก็ต้องตีความกันอีกทีค่ะ
ซึ่งถ้าที่ประชุมพักเห็นตรงกันก็จะมีการทำหนังสือ
ยื่นคัดค้านกรกตอย่างเป็นทางการนะคะ
และถ้ากรกตยังฝืนใช้สูตรนี้อยู่
ก็จะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วย
ฝั่งกรกตบ้างดีไหมแหมโดนโจมตีซะเยอะเลยนี่เลยค่ะ
นายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกกตโพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยนะคะว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้มีความพยายามของคนบางกลุ่ม
ที่ต้องการจะกล่าวหากรกตว่าจัดการเลือกตั้งไม่เป็นธรรม
พยายามจะกล่าวหากรกตว่าจัดการเลือกตั้งไม่โปร่งใส
ทั้งก่อนระหว่างแล้วก็หลังการเลือกตั้ง
แต่ข้อสงสัยและข้อกล่าวหาทั้งหมด
กรกตสามารถชี้แจงที่มาที่ไปได้หมดทุกเรื่อง
และส่วนมากมักจะเป็นการกล่าวหาในโซเชียลด้วย
ซึ่งหากเป็นจริงไปตามข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ย
ทุกวันนี้กรกตอยู่ไม่ได้หรอกแต่นี่เขายังอยู่กันได้เลย
เพราะฉะนั้นเขาชี้แจงได้ทุกข้อกล่าวหานะคะ
ส่วนเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่ประกาศพระราชทานพระราชานุญาต
ถอดยศกองอาสารักษาดินแดนนายทักษิณออกจากยศ นายกองใหญ่
ซึ่งเนื่องจากมีการกระทำความผิดสารพิพากษาถึงที่สุดนะคะ
ลงโทษจำคุกและเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาแล้วหลบหนีไป
ตามมาตราเก้าแห่งพระราชบัญญัติยศ
และเครื่องแบบผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน
พศสองสี่เก้าเจ็ดด้วยก็ไล่ถอดยศกันไป